ท่านผู้ชมครับ เมื่อก่อนคือในช่วงที่ผ่านมาไม่นานเนี่ย
เคยมีข่าวเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อน้องฟ้า ที่ไปอยู่บ้านของนายจ้าง ค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตแฟนของพี่ชายแล้วถูกทรมานถูกทำลงทำร้าย
ก็ไปช่วยกันนะช่วยกันนะครับล่าสุดเนี่ยมันมีเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเกิดขึ้น ค่ะ
หญิงสาวคนนึงเธอเป็นทหารนะ
ส่งเรื่องราวของตัวเองไปขอความช่วยเหลือผ่านเพจโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
เธอบอกว่าเธอเป็นทหารแต่ถูกผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นตำรวจและเป็นเมียของสว
สมาชิกวุฒิสภาเขาอ้างว่าเป็นเมียของสวนะ
ขอตัวมาทำงานรับใช้ที่บ้าน แต่ถูกทรมานหลายอย่าง
มันโยงไปหลายวงการมากเลยนะพี่อุ๋ยทหารรับใช้ ตำรวจสว เออ
แล้วที่สำคัญตำรวจผู้หญิงคนนี้ คนที่เป็นผู้เสียหายที่ถูกทำร้าย ค่ะ
เขาบอกเขาฝากเธอเนี่ยเข้ารับราชการทหาร แล้วได้เป็นทหารจริงนะคะ
แล้วทำเรื่องขอตัวมาเป็นทหารรับใช้ที่บ้าน
เอาไปดูนะฮะเธอบอกเธอมีคลิปนะครับที่ถูกทำร้ายตอนที่อยู่ที่บ้านนะฮะ
เอากระดาษทิชชู่เช็ดที่กูตรงนี้ อย่าให้มีติดนะ
เทน้ำยาซักเอานิดนึงมึงขยี้รอยเลือดออกให้หมด
แล้วมึงเอาขึ้นมาเอาใส่ขันแดงขึ้นมาลอง

เดี๋ยวกูจะดูว่ามึงขึ้นมาเสร็จตอนกี่โมงให้เดี๋ยว นี่ฮะ
นี่เป็น หนึ่งในพฤติกรรมที่เธอ ถูกทำร้าย
ถูกทรมานต่างนานา
ผู้หญิงเสื้อสีส้มนี่เป็นผู้เสียหายนะฮะที่ขอความช่วยเหลือ
เสื้อสีส้มนี่เห็นไหมฮะอายุสามสิบสองปีเธอเป็นทหารนะ
อีกคนนึงเป็นผู้ก่อเหตุอายุ๔๒
เป็นตำรวจหญิงยศสิบตำรวจเอก
ตอนนี้ต้นสังกัดเขาออกแถลงมาแล้วนะ
อยู่กองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะครับ
นี่แล้วถูกทำร้ายเนี่ยใบหน้าเนี่ยโหหนักเลย
ใช่ค่ะถ้าฟังรายละเอียดเรื่องของการทำร้ายเนี่ย
คุณผู้ชมจะตกใจว่าทำกับคนคนหนึ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
คือหน้านี่เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเธอบอก
ผู้หญิงที่ทำร้ายเธอเนี่ยที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
ที่นำเธอมาเป็นทหารรับใช้เนี่ย อ้างตัวว่าเป็นภรรยาของสมาชิกวุฒิ
วุฒิสภาคนหนึ่ง แต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
เขาบอกเขาไม่เคยเจอสวคนนั้นเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าเท็จจริงอย่างไรตรงที่ว่าเป็นเมียของสวนะ
เพราะอยู่ที่บ้านเนี่ยจะรับใช้ผู้หญิงคนนี้อยู่คนเดียว
จนไม้หักนะฮะ เลือดกระเด็นหยดตามพื้นนี่ก็โดนมาแล้ว
ถูกบังคับให้ฉีดแอลกอฮอล์ ใส่เท้า แล้วเอากระดาษทิชชู่เนี่ยเช็ดให้สะอาด
อะไรประมาณอย่างเนี้ยนี่นะครับ เราได้คุยกับผู้หญิงคนนี้
เพราะวันนี้เนี่ย เธอ รอดออกมาจากบ้านหลังนี้ได้แล้ว
มีครอบครัวไปช่วยออกมา เธอก็เล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
เธอบอกว่าที่เธอรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ที่ทำร้ายเธอทรมานเธอเนี่ย
ก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นลูกจ้างร้านกาแฟของผู้ก่อเหตุ
ทำงานเป็นลูกจ้างร้านกาแฟนะครับ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุ เขาก็มาชักชวน บอกว่าอยากจะเป็นทหารไหม
เดี๋ยวช่วยให้เป็นทหารได้ ปรากฏว่า เธอสามารถ เข้าบรรจุเป็นทหารได้จริงๆนะฮะ
ทหารเลยอะใช่นี่เห็นไหม ฝึกเสร็จอะไรเสร็จได้ยศสิบตรีหญิงนะครับ
รับรอง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วย หลังจากนั้น มีหนังสือ ส่งมา ขอตัวไปช่วยราชการ
ก็คือออกนอกต้นสังกัดออกมาจากกรมกอง มาช่วยราชการก็คือมาเป็นทหารรับใช้
ตำรวจหญิงคนนี้ เมียของสวคนนี้ เธอบอกว่าพอมาอยู่ที่บ้าน ของผู้หญิงคนนี้เนี่ย ค่ะ
ที่ว่าเคยเป็นนายจ้างของเธอที่ร้านกาแฟเนี่ยแล้วพาเธอฝากเข้าเป็นทหารได้
มาทำงานรับใช้ส่วนตัวทุกอย่างฮะทำความสะอาดบ้านทำอาหาร ทำอะไรต่างนานา
ตั้งแต่เช้ายันค่ำยันเข้านอน ช่วงแรกที่มาอยู่ด้วย ก็ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอะไร
แต่หลังนี่ฮะ แทบจะเสียโฉมเลยเธอบอกทำอะไรผิดทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ย
เริ่มถูกลงโทษแล้วแล้วมันหนักข้อขึ้นเรื่อยอย่างเช่นใช้เครื่องหนีบผม
นะมาหนีบเธอ อ่าคือบอกให้เธอเนี่ยหนีบผมให้หน่อยเพราะเธอทำไม่ถูกใจ
บอกเธอก็กลัวเพราะเขาเริ่มทำร้ายเริ่มรุนแรง กลัวว่าจะหนีบแล้วเดี๋ยวเขาร้องเขาร้อน
หาว่าเธอทำไม่เป็นเอาเครื่องหนีบผมมาหนีบเธอเลย
หนีบมือเธอมือเธอเป็นแผลเลยค่ะ
พอเห็นมือเธอเป็นแผลบอกเอ้าไม่คิดว่ามันจะร้อน
ถูกอีกหลายอย่างนะฮะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยช็อตตามร่างกายช็อตในปากก็มี
หนักสุดเนี่ยใช้ท่อนเหล็กเนี่ยฟาดจนหัวแตกดั้งหัก
จมูกเนี่ยตอนนี้หายใจได้แค่จมูกด้านขวาข้างเดียวนะครับ
แล้วที่ผมสั้นเนี่ย เพราะว่าถูกผู้ก่อเหตุเอาสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ย
ฉีดใส่ผมแล้วจุดไฟใส่ โห ดูสิฮะ เวลาถูกลงโทษเสร็จเลือดตกยางออก อืม
ยังถูกใช้งานต่อนะ เอาอย่างคลิปนี้ นะเธอยังต้องรีดผ้าต่อ
ทั้งทั้งที่หูซ้ายเนี่ยยังเลือดไหลไม่หยุด รีดผ้าไปด้วยซับเลือดที่หูไปด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวเลือดเนี่ยหยดใส่เสื้อผ้านายโดนอีก

มีคงมีคลิป เธอบอกว่าไอ้คลิปพวกนี้เนี่ย
นายของเธอเนี่ย เขาจะ อัดคลิปทุกครั้ง ทุกวันทุกคืน
ค่ะ แต่พอวันรุ่งขึ้นลบคลิป ไม่รู้ว่าอัดไว้เพื่ออะไรเหมือนกันนะ
ก็เดชบุญแล้วฮะเพราะว่าไอ้คลิปหลังที่เห็นเนี่ย
คือจังหวะญาติเข้ามาช่วย ญาติมาช่วย แล้วเขาลบคลิปไม่ทัน
คลิปมันก็เลยยังอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเธอ
นี่ฮะ แล้วก็ยังบังคับ ให้โอนเงินเดือนที่เป็นทหารทั้งหมดเนี่ย
ให้กับนาย นายจ้างของเธอด้วยนะ ที่อยู่ที่บ้านด้วย
อ้างว่าก็เขาเป็นคนฝากเธอเข้าเป็นทหารเนี่ย
เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดที่ได้เนี่ยเดือนละกี่พันกี่พันเนี่ย
ต้องโอนกลับมาคืนเขา
ไม่รวมเงินค่าฝากเข้าเป็นทหารอีกสองแสนเจ็ดที่ต้องโอนไปให้
ด้วยการขายรถขายทรัพย์สินขายโน้ตบุ๊ก
เอาเงินไปให้เขาค่าฝากเข้าทหาร
แต่เงินเดือนยังต้องเอาไปให้เขาอีก
อยู่ที่บ้านหลังนี้มาเกือบสองปี

ใช่คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะเลยพี่อุ๋ย

เธอบอกว่าถูกขู่ฮะ
เคยถูกขู่เรื่องความปลอดภัยของครอบครัวแล้วก็ตัวเธอด้วย

เคยคิดว่าจะฆ่าตัวตาย

ที่ที่ทางครอบครัวมาช่วยเนี่ย
เพราะเธอตัดสินใจแล้วว่าฆ่าตัวตายดีกว่า

ส่งข้อความไปหาพ่อกับแม่

รู้สึกเอ๊ะข้อความมันแปลก

ไม่ต้องปงต้องเป็นแล้วแล้วก็ออกจากบ้านนี้มาเลย

ที่เป็นนายจ้างของเธอไม่ยอมอีก

ถ้าจะออกไปจากบ้านหลังนี้
ต้องเอาเงินมาใช้คืนก่อน

ทางฝั่งของนายของเธออ้างว่า

แล้วเป็นหนี้สหกร

อะไรพวกนี้คิดด่งคิดดอกอะไรแบบวุ่นวายไปหมด
เอาเป็นว่าทางครอบครัวก็ไป
ปรึกษาตำรวจนะ

เอาคืนเงินให้ก็ได้จะได้จบกัน

นายจ้างที่ห้างแห่งหนึ่งที่ราชบุรี
วันที่แบบจะเอาตัวคืนมา
นัดเจอกันสิบสามสิงหาคมเพื่อมอบเงิน

ร่างกายคนที่บ้านหรือแบบเอาไปเลยอะไรอย่างนี้
ว่าจะอยู่ยังไงถ้าเกิดเขามาเอาคนที่บ้านไป
เขาอ้างค่ะเขาอ้างว่าเขาเป็นภรรยาท่านสวค่ะ
สวปัจจุบันเนี่ยนะครับ แล้วตัวเขาสังกัดเป็นตำรวจหรือเป็นทหารเป็นอะไรฮะ ใช่ค่ะ

ตำรวจยศอะไรครับ อ่ายศสิบ

ไม่อยากกลับไปแบบนั้นแล้วแค่ต้องการให้ ครอบครัวปลอดภัยก็พอแล้วค่ะ
สุดท้ายแม่ก็ช่วยลูกออกมาจากบ้านหลังนั้นจนได้นะฮะ
แล้วก็เลยส่งเรื่องราวมาขอความช่วยเหลือกับทาง เพจโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
แล้วคุณกันจอมพลังก็มาช่วยต่อด้วยทนายภัยศาลก็มาช่วยด้วยนะครับ
แม่ของหญิงสาวคนนี้บอกว่าโอ้โหเห็นสภาพลูกนี่แบบแทบช็อกเลยนะฮะ
ไม่คิดว่าจะถูกทำร้ายรุนแรงขนาดนี้
คุณกันจอมพลังกับทนายภัยศาลเนี่ย บอกว่าวันนี้เนี่ย มี เบอร์โทรศัพท์ปริศนาโทรมาหานะฮะ
โทรหาทนายภัยศาลด้วยโทรหาพี่หนุ่มกัญชัยด้วย
ก่อนจะจัดรายการเมื่อช่วงเที่ยง ช่วงจัดรายการช่วงพักเบรกก็โทรมา
โทรมาบอกว่าอย่ายุ่งกับเรื่องนี้เลย
เบอร์ที่โทรมาก็บอก นี่เป็นทนายนะ เรื่องนี้เนี่ยห้ามนำเสนอนะอะไรประมาณอย่างนี้
ไม่กลัวเลยครับวันนี้ที่โทรมาก็ต้องขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์โทรมาบอกว่าอย่ายุ่งเรื่องนี้นะครับ
ยิ่งโทรมาแบบนี้ผมบอกท่านเลยว่าผมไม่หยุดนะครับผมยิ่งจะไม่หยุด
ถ้าผมหยุดเรื่องนี้ก็เท่ากับว่าผมทิ้งอุดมทิ้งอุดมการณ์ตัวเองยิ่งท่านทำแบบนี้ผมไม่ปล่อยเลยนะ
แล้วไม่ต้องให้ใครมาขอด้วยแล้วผมอยากจะเห็นมากนะครับคนที่โทรมาขู่เนี่ย
ใครจะออกตัวมาช่วยเคสนี้ท่านออกตัวมาเลยนะครับประเทศไทยเลิกทาสมานานแล้วนะ
ถ้าใครยังสนับสนุนกับระบบทาสแบบนี้อยู่ ท่านออกตัวมาเลยนะครับนะผมจะดำเนินการกับท่านอย่างเต็มที่ครับ
วันนี้คุณกันจอมพลังก็เลยพาผู้เสียหายกับครอบครัวไปแจ้งความที่สภ.เมืองรัชบุรีนะฮะ
โดยมีคณะกรรมการที่ปรึกษาวุฒิสภา มาร่วมสังเกตการเรื่องคดีนี้ด้วย
เพราะว่าทางฝั่งของผู้เสียหายบอกว่านายจ้างที่ทำร้ายเธอเนี่ยเขาอ้างว่าเขาเป็นภรรยาของสมาชิกวุฒิสภา
ไม่รู้ว่าอยู่ที่จังหวัดไหนอะไรยังไงนะแต่เห็นไปแจ้งความอยู่ที่สพเมืองราชบุรีนะฮะ
ทางพมจังหวัดก็มาตรวจสอบด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปดูแลเรื่องของผู้เสียหายให้ด้วย
แนวทางการดำเนินคดีตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วว่าคือใครนะครับ
กำลังติดตามตัวอยู่เป็นตำรวจนะฮะเป็นผู้หญิง ยศสิบตำรวจเอกหญิง
ขณะเดียวกันนะครับที่เราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ที่ฝั่งของหญิงสาวที่เป็นทหารที่ว่าถูกขอตัวมาทำงานให้นายที่บ้านเนี่ย
บ้านอยู่ที่ซอยเพชรเกษมสิบห้านะครับเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ปลูกติดกันอยู่แปดหลัง
บ้านหลังเกิดเหตุก็เป็นล็อกหนึ่งนะครับ แต่ไม่เจอนะฮะไม่เจอใครนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าทางฝั่งของผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยที่เป็นนายจ้างเขาเนี่ย
ย้ายมาอยู่แถวนี้ได้ไม่นานนะครับ ก็เห็นเขาอยู่กันสองคนยังคิดว่าเออเป็น
ผู้เสียหายเป็นหลานสาวกันหรือเปล่า ก็เห็นอยู่กันสองคนนะ
เวลาที่เขาอยู่ที่บ้านก็บ้านก็ปิดเงียบไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ อ้าวทีนี้เนี่ย ถ้าในเรื่องของการเป็นทหาร
แล้วอย่างที่ผู้เสียหายเขาบอกแสดงว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นแล้ว
เขาฝากเข้าทหารนะคุณเขียนมาสอน คือคนที่ก่อเหตุที่เป็นนายของผู้หญิงคนนี้บอก ค่ะ
อยากเป็นทหารใช่ไหมเดี๋ยวฝากให้ได้ แล้วเขาบอกว่าเขาใช้เงินหลักแสนในการฝากเข้าเป็นทหารด้วยนะคะ
นั่นน่ะสิแล้วมันฝากกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ นั่นน่ะสิคะ
นี่เห็นไหมเขาเนี่ยเธอมีภาพยืนยันนะเธอไปฝงไปฝึกเนี่ย มีบัตรอะไรเรียบร้อยเลย
นี่สิบตรี นี่มีลายมือชื่อผู้ออกบัตรตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด
แล้วก็ถูกส่งตัว ขอตัวมาช่วยราชการข้างนอกมาทำงานบ้านนาย
ล่าสุดพลโทธีรพงศ์ปัทมสิงห์ณอยุธยาเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหาร
ในฐานะโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ
เปิดเผยว่าพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วนะครับ
จากการตรวจสอบนะอันนี้ข้อมูลจากทางฝั่งทหารนะ
ของกองบัญชาการกองทัพไทย ซึ่งได้ขอลาออกจากราชการ
เนื่องจากต้องไปดูแลบีดามารดาที่ป่วย
และได้รับการอนุมัติให้ลาออกจากราชการ

แต่ผู้เสียหายเขาบอกเขามาอยู่บ้านหลังเนี้ยบ้านนายเนี่ย

เออมันยังไง หรือช่วงนี้นี้ช่วงนี้คือช่วงที่ขอลาออกที่ว่า
ไม่เป็นแล้วถ้าบอกว่าต้องอยู่รับใช้นายเพราะว่าฝากเข้าทหาร
งั้นไม่เป็นก็ได้ หรืออะไรยังไง ส่วนรายละเอียดต่าง ค่ะ
ทาง กองทัพไทยนะครับ ทางเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหาร
ในฐานะโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยบอกว่า กำลังอยู่ในระหว่างการสืบสวนหาข้อเท็จจริง
หลังจากนั้นจะชี้แจงให้ทราบต่อไปแต่กองบัญชาการกองทัพไทยขอยืนยันว่า
เรื่องนี้จะตรวจสอบอย่างโปร่งใส เพื่อคลี่คลายข้อสงสัยให้กับสังคม ให้ได้
คือสังคมสงสัยแน่นอนฮะ หลายเรื่องเลยค่ะพี่อุ๋ย
มันฝากเข้ากันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ไหนจะเรื่องทหารรับใช้อีกมันยังมีอยู่อีกเหรอ

นายที่มารับใช้เขาโดยตรงเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นตำรวจ
และตำรวจหญิงคนนี้อ้างว่าเป็นเมียสว
แล้วสวดึงตัวทหารมาเป็นทหารรับใช้ได้เหรอคะ?

คือคุณไปจ้างแม่บ้งแม่บ้านที่ไหนก็ได้เยอะแยะ
คุณต้องไปขอตัวทหารมาเป็นทหารรับใช้อย่างนี้เหรอ มึงเอากาง

มีเอกสารแถลงชี้แจงออกมาจากกองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะครับทุกผู้ชมครับ

แถลงชี้แจงกรณีข้าราชการตำรวจถูกกล่าวหาทำร้ายอดีตทหารหญิงสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย
พบว่าผู้ถูกกล่าวหายศสิบตำรวจโทยิงนะ
จริงในเอกสารมีชื่อมาให้หมดเลยเนาะชื่อนามสกุลชัดเลยพี่อุ๋ย
ความจริงเขามีชื่อนามสกุลชัดเลยนะ
แต่ว่าทางตำรวจบอกว่ายศสิบตำรวจโทยิงนะครับ
ตำแหน่งผบหมู่กองกำกับการสี่ กองบัญชาการตำรวจสันติบาลหนึ่ง
แต่ปัจจุบันไปช่วยราชการอยู่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
นี่มันภาคใต้ไม่ใช่เหรอคุณเขียนมาสอน
กอรมนภาคสี่ส่วนหน้านี้ชายแดนใต้เลยนะ

เอาถ้าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเพชรเกษมสิบห้า

เออไม่ไปช่วยดูแลสถานการณ์ชายแดนใต้หน่อยเหรอ
เมื่อวานก็ระเบิดกันตุมตามตุมตามตั้งหลายจุด

ตอนนี้พนักงานสอบสวนสพเมืองรัชบุรี
กำลังตามตัวอยู่นะครับติดตามตัวมาดำเนินคดี
สำหรับข้าราชการตำรวจนะครับหากพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาตามความผิด
ก็ต้องมารายงานตัวนะฮะเพราะถือว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา
ก็ต้องถูกสอบสวนดำเนินคดีทางอาญาและทางวินัย
ทางกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
จะขอผลการดำเนินคดีอาญาจากสพเมืองรัชบุรี
และมาดำเนินการตามขั้นตอนทางวินัยต่อไป

เห็นในรายการข่าวใส่ไข่ช่วงเย็นที่ผ่านมาทางไทยรัฐทีวีเนี่ย
หนุ่มกัญชัยบอกว่า ท่าทางจะไม่ได้มีแค่ทหารหญิงคนนี้คนเดียว
อาจจะมีเหยื่อคนอื่นอีกค่ะที่ถูกทำร้ายร่างกายในลักษณะแบบนี้
จากคนคนเดียวกันที่เป็นผู้ก่อเหตุ
โอ้โหเพราะคนนี้เขาบอกเขาเพิ่งอยู่มาสองปี

แล้วเรื่องนี้ต้องขยายผลอีกหลายอย่างไม่ต้องห่วงค่ะ

นักสืบโซเชียลก็คุยเยอะเลยพี่อุ๋ย
มีข้อมูลอะไรมาเพียบเลยในโลกออนไลน์ตอนนี้
ที่สำคัญผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรอฟังทางทหารอยู่

ยังไงท่านต้องอย่าลืมชี้แจงให้ประชาชนเนี่ย